สาวนี่ถอนหายใจโล่งอกโล่งใจกันทั้งสังคมเลย
โดยเฉพาะคุณเชอรี่ผู้ประกาศข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวี

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยย้อนกลับไปตั้งแต่ปีหกสามค่ะ
คุณโบแวนด้าภรรยาของคุณปอทฤษฎี
ไปแจ้งความบอกว่าเฮ้ยมันมีโรคจิตอะ
วันดีคืนดีขอเสนอซื้อขนเพชร
วันดีคืนดีขอซื้อกางเกงใน

วันดีคืนดีขอเลี้ยงดูให้เดือนละหลักแสน
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมคุณโบบอกว่าดีใจมาก
เพราะเมื่อวานตำรวจปอทจับกลุ่มได้แล้วนะคะ
โรคจิตนายนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย ครับ
คุกคามทางเพศดาราผู้ประกาศหลายคนมาก
ล่าสุดคุณเชอรี่ก็โดนอินบล็อกมาทางเฟซบุ๊ค
คุยกันเป็นเรื่องเป็นราว
ย่ามใจไงมั่นมั่นไงว่าตัวเองเนี่ยคือเก่งไอที
ยังไงชาตินี้ตำรวจก็ไม่มีทางหาเจอ
แล้วสุดท้ายเจอไหมเจอเจอค่ะตำรวจบ้านเราเก่ง
อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะแต่ต้องชื่นชม
ชื่นชมตำรวจกองบังคับการตำรวจปรับปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอัธยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะคะ
ที่สุดแล้วจับกลุ่มโรคจิตนายนี้ได้
เขาชื่อว่านายพาคินจุ่นสำรานอายุสามสิบหกปีค่ะ
แล้วรู้ไหม ไปสืบประวัติอาชีพเป็นถึงวิศวกร
เป็นวิศวกรค่ะนี่จับกุมได้ที่ห้องพักนะคะ
ที่บางใหญ่นนทบุรีซิมการ์ดโทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือสี่เครื่องด้วยกันนะคะ
แล้วก็ใบเสร็จเติมเงินหลายรายการเลยค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ ลักษณะชุดข้อมูลที่เวลาเขาคุกคามทางเพศ
เหล่าดาราคนบันเทิงเนี่ยเช่นอะไรบ้างยกตัวอย่างหน่อยนะ
เช่นเสนอตัวเสนอเงินเอาไหมคบกับพี่เป็นเมียน้อยพี่
พี่ให้เดือนละหนึ่งแสนสองหมื่นบาท เอาไหม พี่ขอซื้อซื้ออะไร
เสื้อชั้นในกางเกงชั้นใน ราคาตัวละ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท
เอาไหมพี่ขอขออะไรขอซื้อ เส้นขนเพชร เส้นละ หนึ่งพัน บาท
นี่ค่ะนี่ค่ะ
แล้วพอได้สัมภาษณ์นายพาคินนะตำรวจบอกว่า จิตชัด
เพราะตำรวจถามพาคินว่าทำไปเพราะอะไร ลองฟังดู
เหตุผลของพาคินทำไปเพราะต้องการระบายความเครียด
เพราะ ยิ่งเห็นผู้เสียหายตอบโต้มันจะสนุกมันจะตื่นเต้นมันจะร้าวใจ
ยิ่งตอบโต้ยิ่งมีอารมณ์ ประกอบกับว่าตัวเองมั่นใจที่มีความรู้เรื่องของไอที
คิดว่าชาตินี้เนี่ยตำรวจไม่สามารถตามตัวเจอก็เลยย่ามใจทำให้ก่อเหตุหลายครั้ง
ส่วนคุณโบแวนด้าหนึ่งในผู้เสียหายเนี่ยนะคะบอกว่าโอ้โหรู้ไหมคะ
ว่าโบเนี่ยทุกข์ทรมานใจมานานนับปีมานานนับปีเพราะคุณโบเนี่ยเคยถึงขั้นที่ว่า
ผู้ต้องหารายนี้ตัดต่อขนเพชรของใครก็ไม่รู้แล้วก็บอกว่านี่คือขนเพชรของคุณโบ
ที่ส่งมาให้เพราะเขาซื้อมาจากคุณโบ
คุณโบบอกว่าเธอเสื่อมเสียชื่อเสียงมากเลยนะคะ
เมื่อวานนี้ก่อนที่ตำรวจจะจับกลุ่มนายคนนี้ได้นายพาคินได้
รุ่งเช้าคุณโบมารู้ข่าวว่าจับกุมได้แล้วโอ้โหถอนหายใจโล่งเลยอะ
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเลยนะคะคุณโบฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเจอโรคจิตประมาณนี้ให้นิ่งเข้าไว้
นิ่งเป็นการโต้ตอบที่ดีที่สุด
เพราะถ้าเกิดว่ายิ่งไปตอบโต้เหมือนที่พาคินให้สัมภาษณ์
ตอบโต้ยิ่งราวใจยิ่งเถียงกลับมายิ่งร้าวใจ

เอาล่ะหลังจากนี้คุณผู้ชมค่ะ
หลังจากนี้ใครที่ตกเป็นเหยื่อนายพาคินคนนี้นะคะ

เพราะเหตุการณ์แบบนี้มันคือต่างกรรมต่างวาระ
แปลว่าอะไรความผิดกรรมที่๑กรรมที่สองกรรมที่๓
ถูกบวกรวมให้ติดคุกเยอะค่ะให้ติดคุกเยอะนะคะ
นี่ค่ะเมื่อวานนำโดยพลตำรวจโท จิรภพภูริเดชนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ

แล้วก็มารับมอบช่อดอกไม้จากคุณโบแวนด้าแบบนี้ค่ะ ครับ